หลังจากที่เกิดเหตุสลดเกิดขึ้น
เรื่องของหนุ่มช่างไฟฟ้าที่เขาก็ระแวงว่าภรรยาจะนอกใจ
ก็เลยใช้สายไฟรัดคอภรรยาจนเสียชีวิต

วันนี้เราก็ลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วครับ
ได้พูดคุยกับคนใกล้ชิดของทั้งสองฝ่าย
ว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นแน่นะครับเหตุการณ์เนี้ยนะครับ
มีผู้ที่ไปพบศพนายสุภกิจนินเกษมอายุสามสิบสี่ปี
เขาเป็นช่างไฟฟ้านะฮะ เสียชีวิตในสภาพมือขวากำปืนปากกา
แล้วก็มีกระสุนที่ยิงแล้วขนาดจุดสามแปดอยู่ในลำกล้อง
อยู่ที่บริเวณหน้าผากนะฮะ รอยกระสุนเนี่ยยิงเข้าไปหนึ่งนัด
แล้วก็มีแขนซ้ายขาซ้ายพาดทับร่างนางสาวปณิดาภูลผล
อายุสามสิบสี่ปีเป็นภรรยาของเขา
นางสาวปนิดาเนี่ย เสียชีวิตในสภาพ ที่คอถูกสายไฟฟ้าสีดำรัดเอาไว้แน่นเลยนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเช่าที่เป็นห้องแถวชั้นเดียว

เพราะว่านายจ้างเขาเห็นว่าหายเงียบไปไม่มาทำงาน
พอมาดูก็พบว่าเอาเสียชีวิตทั้งคู่อยู่ในห้องเช่า
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับได้คุยกับ
เจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าซึ่งอยู่แถวห้องเช่าที่เกิดเหตุนั่นแหละเป็นนายจ้างของผู้ตายทั้งสองคน ชื่อว่านางสาวชยาพิมพ์ พลมีศักดิ์
นายจ้างของผู้ตายบอกว่าสองสามีภรรยา
เคยเป็นลูกจ้างที่ร้านของเขา
แล้วก็ลาออกกันไปนะฮะ
บอกว่าจะกลับไปอยู่ที่บ้านของนางสาวปนิดา
ซึ่งอยู่ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะ
ส่วนที่ร้านเนี่ยแล้วก็ห้องเช่าที่เกิดเหตุที่พบศพกันเนี่ย
อยู่ที่อีกอำเภอหนึ่งอยู่ที่ปลวกแดง
ทีนี้พอออกกันไปได้สักปีนึง
ทั้งคู่ก็กลับมาขอทำงานอีกครั้ง
ก็มาทำงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งได้ราวเดือนเศษนะครับ
นายสุภกิจทำหน้าที่เป็นช่างไฟฟ้า
ส่วนนางสาวปนิดาภรรยาจะคอยเป็นผู้ช่วย

คอยเป็นลูกไม้ลูกมือให้กับสามี
ก่อนหน้านี้นางสาวปนิดาเป็นสาวโรงงาน
แต่พอมีวิกฤตโควิดสิบเก้าก็ตกงานนะ
ทางคุณชายาพิมเขาก็เห็นใจไง

ก็เลยอ้าวจ้างภรรยาให้ด้วยก็ได้เป็น

ให้เงินค่าจ้างนางสาวปนิดาเนี่ยวันละสามร้อยห้าสิบบาท
นายสุภกิจปกติเป็นคนมีนิสัยร่าเริงนะครับ
นายจ้างบอกแต่ตอนที่ลาออกไปช่วงแรกเนี่ย
แล้วไปอยู่บ้านภรรยาที่อำเภอวังจันทร์เนี่ย
แล้วพอกลับมาทำงานด้วยกันอีกครั้ง
จะเห็นได้ชัดว่านิสัยเนี่ยดูเปลี่ยนไป
ไม่เป็นคนสนุกสนานร่าเริงเหมือนเก่า
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาทำงานเสร็จก็เก็บตัว
กลับไปอยู่ที่ห้องเช่ากับภรรยา
นี่ฮะนี่คือนางสาวปานิดา คนเมื่อสักครู่นี้
คือนายสุภกิจสามีนะครับ
นายจ้างบอกว่าสาเหตุอาจจะมาจากเรื่องของปัญหาในครอบครัวนั่นแหละ
นางสาวปนิดาเคยมาบ่นให้นายจ้างฟังว่า
นายสุภกิจสามีชอบหึงหวงแล้วก็ระแวง
กลัวว่านางสาวปนิดาจะนอกใจจะมีชายอื่นก็ทะเลาะเรื่องนี้กันอยู่เรื่อยนะครับ
ช่วงที่ลาออกไปนายสุภกิจไปอยู่ที่บ้านภรรยา
ตอนนั้นเขาไปทำธุรกิจแล้วโดนโกงนะฮะ
ก็เลยมาขอกลับทำงานกับนายจ้างเก่า
แล้วก็บ่นว่าตอนที่อยู่ที่บ้านภรรยาเนี่ย
ก็ยังมีปัญหาทะเลาะกับครอบครัวของภรรยาอีก
ก่อนเกิดเหตุเช้ายี่สิบสองเมษายน
นายสุภกิจมาทำงานตามปกติ
แต่พอตอนบ่ายเนี่ยหายตัวไป
จนกระทั่งเช้าอีกวันหนึ่งก็ยังไม่มาทำงาน
นายจ้างเขาก็เป็นห่วงร้านอยู่ใกล้ใกล้ห้องเช่านะฮะ
ก็เลยมาดูมาเคาะประตูเรียกไม่มีเสียงตอบรับ
โทรศัพท์ไปก็ไม่มีใครรับสาย
ก็เลยตัดสินใจงัดประตูเข้าไป
แล้วก็ไปเจอทั้งคู่เสียชีวิตอยู่บนที่นอน
ค้อนงัดออกไปก็ข้างในก็เข้าไม่ได้เราก็เลยบอก เข้าไม่ได้มันก็เลยเอาเอาไม้ไปเขี่ยตรงผ้าม่านบานเกล็ดแล้วก็ส่งไปโทรศัพท์เข้าไป โอ้ยพี่ตายแล้วอะเหม็นกลิ่นออกมาเลย มาเมื่อวานแล้วครับ
ก็วิ่งกันออกมาเลยแล้วก็โทรตำรวจตำรวจก็งัดเข้าก่อนหน้านั้นตอนที่เขาอยู่กับเราเขาก็ระหองระแหงบ้าง
เรื่องคือผู้หญิงไปทำงานโรงงาน

แต่ว่าผู้ชายน่ะ ก็ทำอยู่กับที่

แต่เหมือนว่าผู้หญิงก็สังคมโรงงานก็คือมีเพื่อนผู้ชายมีอะไร
แต่ไม่พี่ไม่รู้ว่ามีอะไรนะ

แล้วก็เลยตัดสินใจว่าแก้ปัญหาด้วยการลาออกไปอยู่บ้านผู้หญิง

พอเขาไปอยู่นู่นเขาไปทำไฟเขาก็โดนโกง
ซึ่งไปทำตรงนู้นก็ไม่จ่ายเงิน

พอเขาอยู่ด้วยกันมากๆเขาก็มีปัญหาบ่นว่า
ไปพังปากด่าแม่ยายมั่งอะไรมั่ง
ซึ่งผู้หญิงเขาไปว่าแม่เขา

ษ พอกลับมาเที่ยวนี้ไม่ค่อยคุยกัน
ไม่ค่อยคุยกับพี่ด้วยไม่ค่อยคุยกับเฮียด้วย
ศักดิ์สิทธิ์ได้คุยกับครอบครัวของนางสาวปณิดานะครับ
ตอนที่มารอรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลระยองนะครับ
พี่สาวของนางสาวปนิดาบอกว่าพอรู้ข่าวเนี่ย

ครอบครัวอยู่ที่อำเภอวังจันทร์นะครับ

แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าคนที่ฆ่าน้องสาวของเธอเนี่ย

เพราะว่าเมื่อเดือนก่อนทั้งคู่ก็ยังอยู่ที่บ้านที่อำเภอวังจันทร์

ตอนที่อยู่ด้วยกันก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน
ก็เห็นสามีภรรยาคู่นี้
เขาก็ทะเลาะกันบ้างนิดหน่อยตามภาษา
แต่ยอมรับว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาเป็นคนขี้หึง
แต่ก็ไม่เคยทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิง
เท่าที่รู้สองคนนี้รักกันมากนะ
ตอนนี้ทางญาตินะครับตัดสินใจแล้วว่า
จะไม่นำศพทั้งคู่ไปสวดด้วยกัน
บำเพ็ญกุศลด้วยกันนะครับ
โดยจะรับในส่วนของนางสาวปนิดาเนี่ย
ครอบครัวจะรับกลับไปทำพิธีที่อำเภอวังจันทร์

นี่นะฮะอันนี้ทางครอบครัวของ

เขาเป็นคนขยันทำงานแล้วเขามีลูกสองคน
ที่เขาต้องเลี้ยงแล้วก็แม่อีกคนนึงด้วย

แต่พอเขาย้ายออกมาทำงานได้

เกือบสองเดือนค่ะเขาก็ไม่ได้ติดต่อกัน

เป็นผู้ชายที่เขาหึงมากหึงแรง

ก็ไม่รู้ไม่รู้แล้วว่าเขาคุยอะไรกัน
แต่ที่เขาอยู่บ้านด้วยกันตลอดอะ

เขาก็โอเคทั้งคู่อะค่ะ
เขาเขาไม่ไม่มีอะไรให้เราแบบ

อะไรแบบนี้ค่ะตอนแรกก็มีโกรธ
แต่ตอนนี้เรา

นางสาวปนิดาบอกว่า

เห็นข่าวสามีภรรยาฆ่ากันตาย

มันจะเกิดขึ้นกับลูกสาวตัวเอง

ที่สำคัญก็คือสงสารหลานสาว

ทั้งสองคนก็มาอยู่ที่บ้าน
โดยแม่บอกว่าขณะที่ทั้งสองคนมาอยู่ที่บ้าน

ก็ทำงงทำงานไม่มีปัญหาอะไร

แต่เท่าที่ลูกสาวเล่าให้ฟังก็คือขี้หึงนะ

ก็เลยคาดว่าสาเหตุของการก่อเหตุ

เรื่องของความหึงหวง
ธรรมดากันเหมือนพี่น้องลูกเต้าละกอนั่นแหละ ไม่คิดว่า
จะเป็นแบบนี้ไงก็รู้สึกเสียใจกับเขาแหละ เพราะมันไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกันเกิดอยู่ๆมันก็เกิดขึ้นมา พากันตกใจทั้งบ้านแหละ ต่างคนก็ไม่จริงไม่จริงเขาบอกอย่างเงี้ยไม่เคยทะเลาะกัน
ทุกคนก็มาแต่ก่อนเขายังไม่มาที่ทำงานระยองนะ
เขาก็ไปเที่ยวบ้านตลอดไปกินไปเอาลูกเอาหลานช่วยกัน แต่พอเขามาเที่ยวระยองเนี่ยก็ก็มีเรื่องเราเกิด
ส่วนทางฝั่งครอบครัวของนาย

ญาติกำลังเดินทางมาจากนครสวรรค์

ผู้สื่อข่าวของเราได้คุย

กับทางพี่ชายของผู้ตายนะครับ

ก่อนที่นายสุภกิจจะก่อเหตุ

เขามีหลักฐานทางไลน์นะ

โหสิให้ผมด้วยนี่ฮะเห็นไหม

แต่น้องชายไม่อ่านไลน์ฮะ
ไม่มีไลน์ขึ้นว่าน้องเนี่ยอ่านแล้วไม่มี

แต่ก่อนจะส่งข้อความนี้มาพี่บอกว่า

เขาได้ไลน์มาเหมือนกับจะสั่งเสียอยู่หลายรอบ
นะครับอันนี้พี่สาวบอกนะฮะพี่สาว

สันนิษฐานว่าน้องชาย

อารมณ์แปรปรวนมากจากคนสนุก
สนานเฮฮากลายเป็นคนนิ่งไม่พูด
ไม่จา แล้วก็ขี้หึง

คุยกับใครเนี่ยไม่ได้เลยนะฮะ

เพราะว่าน้องชาย

พี่สาวบอกว่าเหมือนกับว่าเขาจะต้องแบบ

คิดมากเนี่ยก็คงทำให้เกิดความเครียด

ก็คือก่อนก่อนหน้าที่เขาถ้าถ้ากำหนดดูช่วงเวลาแล้วอะก็คือ

ครับ อ่าเขาก็ไลน์มาบอกว่า อ่าฝาก ฝากที่เวลาแม่ให้
ผมด้วย อ่าขอเอาโหสิกรรมให้
ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะพี่เห็นพี่ก็ตกใจนะเพราะ
ว่าจริงๆอะตอนตอนที่ว่ารู้รู้จาก
พี่สาวที่ว่าเขาเคยคุยว่า
ผมผมไม่เหมือนผมไม่ สบายใจอะไรเงี้ย ผมไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเกิดว่าผมหายเงียบไปพี่ก็มาหาผมแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะไม่อยู่อะไรประมาณเนี้ย พอพี่เห็นก็คือพี่ก็ตกใจนี่แหละพี่ก็พี่ก็พิมพ์ตอบกลับไปว่าเอ้า
สำหรับศพของทั้งคู่นะครับสามีภรรยาทั้งสองคนเนี่ยนะฮะ
ทางฝ่ายของผู้หญิงเนี่ยทางญาติเขาจะรับกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่อำเภอวังจันทร์
ส่วนฝ่ายชายเนี่ยนะครับอยู่ที่นครสวรรค์ทางญาติเนี่ยเขาบอกแล้วนะฮะว่า
เดี๋ยวนายจ้างเขาจะจัดการเรื่องงานศพให้ที่ที่ทำงานอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนั่นแหละ
ใช่ค่ะ หลายข่าวที่เราเล่าไปนะคะ
สาเหตุของการทำร้ายร่างกายกันฆ่ากันตายก็เมาเมาเหล้าเมายา ครับ
เรื่องความรักความหึงหวงอะไรแบบนี้เนาะ